คุณผู้ชมครับกรณีที่พนักงานธกสโกงเงินลูกค้าชำระหนี้สองล้านห้าแสนบาทนะครับ
ตอนนี้ตำรวจสรุปผลสอบคดีพนักงานนี้แล้ว
ก็ส่งให้ปปทในการที่จะพิจารณาเอาผิด
ขณะที่ผู้จัดการทกศท่าอุเทนที่จังหวัดนครพนม
ก็ยืนยันว่ามีการไล่ออกพนักงานรายนี้แล้ว

นายจักรพงศ์โลหะผู้จัดการธนาคารเพื่อการเกษตร
และสากรการเกษตรหรือทกศสาขาท่าอุเทนจังหวัดนครพนม
เปิดเผยถึงกรณีชาวบ้าน สามสิบ คนร้องเรียน
ว่าถูกนางสาวสสิทรหอมดวงอายุสามสิบหกปี
พนักงานสินเชื่อทกศท่าอุเทน
ยักยอกเงินไปหลายล้านบาท
โดยนางสาวสสิทรอาศัยหน้าที่ในการบริการชาวบ้าน
ในส่วนของการนำเงินไปชำระหนี้
แต่ไม่มีการนำเงินเข้าสู่ระบบของธนาคาร
ทำให้ชาวบ้านเดือดร้อนถูกธนาคารตามทวงเร่งรัดหนี้สิน
ชาวบ้านบอกอ้าวก็จ่ายไปแล้ว
แต่ทำไมธนาคารยังตามทวงอยู่นะครับ
โดยจากการตรวจสอบเพราะว่ามีเงินศูนย์หายไปกว่า สอง ล้านบาท
ซึ่งล่าสุดผู้มีอำนาจได้มีการออกคำสั่งไล่ออกแล้วนะครับ
ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบ ไปแล้ว
อกจากนี้ทางทกศท่าอุเทนจะพิจารณาช่วยเหลือชาวบ้าน

และก็ให้ความเป็นธรรมกับชาวบ้านไม่ให้เดือดร้อนแน่นอนนะครับ
ไปเร่งรัดหนี้ในสัญญาที่มีปัญหานะฮะก็บอกลูกค้าอยู่ว่าไอ้สัญญาที่มันมีปัญหา ในส่วนนั้นก็ให้หยุดไว้พักไว้ก่อนก็ รอดูแนวทางการแก้ไขหรือแนวทางการ

ซึ่งเขาจะกำหนดมาลำดับต่อไปนะครับ ก็มีลูกค้าเข้ามาแจ้งนะครับจำนวนสามสิบรายนะครับสามสิบรายเป็นยอดมูลหนี้ที่เสียหายประมาณสองล้านกับห้าหมื่นห้าพันนะครับอยู่ราวๆนี้นะครับคงไม่ถึงสิบสองล้านตามที่เป็นข่าว อืมครับคือ
เรื่องนี้ชาวบ้านเขารวมตัวกันเมื่อวันที่ เจ็ด พฤษภาคม
ในการร้องขอความเป็นธรรม
แล้วก็ร้องให้ธนาคารตรวจสอบ
อะไรที่ดำเนินการไปแล้วบ้าง
และจะช่วยเหลือชาวบ้านอย่างไรบ้างนะครับ

ตำรวจภูทรท่าอุเทนได้สรุปผลสอบสวน
เกี่ยวกับความผิดยักยอกช่อกงประชาชน
รวมถึงการใช้อำนาจหน้าที่ในการทุจริต
ส่งไปยังคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริต
ภาครัฐหรือว่าปปทภาคสี่ขอนแก่นแล้วนะครับ
จากผู้ต้องหาเป็นเจ้าหน้าที่รัฐ
ซึ่งมีกฎหมายเฉพาะคือพระราชบัญญัติมาตรการ
ของฝ่ายบริหารในการป้องกันและปราบปรามการทุจริต
ที่จะพิจารณาเอาผิดนั่นเองนะครับ

ผมจะได้มีหนังสือสอบถามไปยัง
คณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตภาครัฐ
ซึ่ง ในในส่วนของเราเนี่ย
จะขึ้นตรงที่ภาคสี่นะคือที่จังหวัดขอนแก่น
ผมก็ได้จะได้ได้ได้ทำหนังสือไปสอบถามอีกครั้งหนึ่งต่อไปนะครับ
ก็คงจะ ต้องเป็นเรื่องของทางผู้เสียหาย
ซึ่งเราเองเนี่ยในในเบื้องต้นเนี่ย เราก็ได้พยายามที่จะติดต่อทางผู้ต้องหา
ตอนที่ครั้งแรกเลยนะครับที่ที่ได้รับแจ้งครั้งแรกเนี่ยเราก็พยายามติดต่อผู้ต้องหา
นะมามามาที่จะคืนเงินต่างๆให้กับทางทางชาวบ้านนะครับ
ซึ่งก็อยู่ระหว่างดำเนินการนะครับ
ตำรวจภูทรท่าอุเทนยังบอกด้วยนะครับว่าหลังจากนี้
ก็จะมีเจ้าหน้าที่ปปทลงพื้นที่สอบสวนข้อเท็จจริงกับผู้เสียหาย
เพื่อนำสำนวนเสนอให้อายการพิจารณาต่อไป
เพื่อนำตัวผู้ต้องหามาดำเนินคดีโดยเร็วที่สุด

และให้ผู้เกี่ยวข้องเยียวยาเบื้องต้นให้แก่ชาวบ้าน

คือแจ้งความไว้แล้วที่สพท่าอุเทน

จนถึงวันนี้คดียังไม่คืบหน้าเลยนะครับ
ดังนั้นก็เลยต้องเอามาทวงถามหน่อยสิ
วงถามว่าทางธนาคารเองทางคดีเป็นยังไงบ้างแล้วนะครับ
แล้วก็ผู้เสียหายบางส่วน
ที่เป็นแก่นำพาชาวบ้านมาร้องเรียนกับผู้สิทธิ์ข่าวนะครับ

บอกว่าได้รับเอกสารทั้งใบแจ้งหนี้จากทกศ.
แล้วก็สำเนาใบแจ้งความของเจ้าหน้าที่ตำรวจ

บอกว่าไอ้ใบแจ้งหนี้จากธกสมาเรียกเก็บพวกเขาอีกนะครับ
ทำไมเพราะว่าจ่ายไปแล้วด้วยซ้ำ
จ่ายไปกับนางสาธิธรนางสาวสาธิธรด้วยซ้ำนะฮะ

ทางทกศช่วยตรวจสอบให้หน่อยนะครับ
โดยผู้เสียหายเปิดเผยว่าในฐานะของการเป็นลูกค้าทกศสาขาท่าอุเทน
ก่อนหน้านี้มีการรวมกลุ่มกันไม่น้อยกว่าสิบคน
เพื่อเสนอที่จะขอกู้เงินโดยใช้วิธีค้ำประกันกันไปมา
แล้วก็มีนางสาวสาธิธรหรือว่าปุ๋ยหอมดวง
อายุ สามสิบหก ปีนะฮะซึ่งพื้นเพเป็นคนจังหวัดขอนแก่น
และเป็นเจ้าหน้าที่ฝ่ายสินเชื่อของทกศ.
คอยแบบดูแลเรื่องนี้ให้ให้กับลูกค้า
ดูแลมากันกว่า ห้า ปี คอยบริการเรื่องต่างให้ทุกอย่าง

ก็ไม่น่าเชื่อว่าจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นได้

ถ้าเกิดว่าประชาชนจะไปทำธุรกรรมที่มันเกี่ยวกับการเงิน
ต้องตรวจสอบนะติดต่อโดยตรง
อย่าไปหลงเชื่ออย่าไปไว้ใจบุคคลอื่นในการดำเนินการแทน

ก่อนหน้านี้ขอกู้เงินไปแค่ ห้าหมื่น บาทเอง
แต่ว่าตรวจไปตรวจมา
ปรากฏเธอมียอดหนี้มากถึงสี่แสนบาทนะคุณ

เท่ากับคือยอดการกู้ประมาณ สอง ล้านกว่าบาท ค่ะ
ทวงเป็นเงิน สิบสอง ล้านบาทนะคุณ
ค่ะ เรื่องนี้นี่ต้องรอติดตามกันด้วยนะคะ ใช่ครับ